มาดูคลิปนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมคนในโลกโซเชียลวิภาควิจารณ์เยอะเหมือนกัน
กับผู้หญิงสูงอายุคนนี้ที่ไปมีเรื่องทะเลาะกับพนักงาน
พนักงานขายแล้วพอมีผู้หญิงอีกคนนึงเข้าไปเหมือนจะห้าม
กลับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็โดนด้วย โดนไปด้วยพ่วงไปด้วยโดนด่าไปด้วย
เนี่ยแล้วคือเวลาที่เขาด่ากันเนี่ยเขาก็ฟุตฟิตฟอร์ไฟไอไอยูยู

อ่าตอนแรกก็ภาษาไทยสมัยพ่อขุนรามอยู่ดี ใช่

อะไรอยู่เนี่ยเมื่อกี้คุณผู้ชมมันต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะ

อืมนี่แหละทีนี้ผู้หญิงคนที่เขาถ่ายคลิปนี้ไว้
ก็เลยมาโพสต์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าตัวเธอเดินซื้อของอยู่ในศูนย์การค้า
แถวมธที่รังสิต

ว่าผู้หญิงคนนี้คุณป้าคนนี้โวยวายใส่พนักงาน
คือป้าแกซื้อของในร้านค้าสิบเก้าบาท
แล้วใช้งานไม่ได้ป้าก็เลยเอามาเปลี่ยน
แต่ว่าทางร้านไม่เปลี่ยนให้เพราะว่าคุณป้าก็แกะสินค้าไปแล้วถูกไหม
พนักงานก็เลยพยายามที่จะอธิบายเหตุผล

เพราะว่าของที่ป้าซื้อไปเนี่ยแกะแล้ว
แต่ปรากฏว่าคุณป้าก็ไม่ยอมฟัง
เอาของเนี่ยปลาใส่พนักงานแล้วก็ด่าดูถูกอาชีพบริการอีก

แหมเหมือนกับเป็นคนรักความยุติธรรม

ก็เลยเข้าไปบอกว่าใจเย็นคุณป้า

คุณป้ากลับมาโวยวายใส่ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมึงขึ้นกู
แล้วถามด้วยนะคุณป้าเนี่ยถามผู้หญิงคนนี้ว่า

ปะทะคารมกันแบบที่เราได้ยินในคลิปนี้
ทีนี้ตัวผู้หญิงคนที่เขาถ่ายคลิป
ก็เลยมาถามน้องพนักงานคุณผู้ชม
ว่าน้องน้องทนได้ยังไงปล่อยให้คนมาด่าน้องแบบนี้
ปรากฏว่าน้องพูดกลับว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
น้องพนักงานบอกว่าพี่หนูโต้กลับไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูตกงานตอนนี้งานหายาก
โอ้โหประโยคนี้น่าสงสารมากนะคุณผู้ชม
ทีนี้เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์

ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรจากตำแหน่งไหน
อย่าดูถูกซึ่งกันและกันเพราะว่าทุกคนก็ล้วนมีศักดิ์ศรี
และอีกอย่างหนึ่งอยากให้คุณป้าเข้าใจกฎของทางร้านด้วย
ว่ามันเปลี่ยนสินค้าให้ไม่ได้เนี่ยเหตุผลคืออะไรนะคะ